ดาราที่เขาอยู่ในระแวกนั้นเนี่ยเขาก็อบพยพออกมาใช่ไหมคะ

คุณชายอดำเข้าไปในพื้นที่เลยนะคะหลังจากที่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ลงไปในพื้นที่เพื่อไปให้การช่วยเหลือนะคะ
คุณชายอดำลูกท่านมุ้ยค่ะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ไปพร้อมกับจิตอาสาก็คือทีมงานของท่าน
ก่อนหน้านี้ท่านก็มีการทำกิจกรรมอาสาอยู่แล้ว
ช่วยสำหรับผู้ป่วยโรคโควิดนะทำโรงครัวแจกอาหารต่างนะ
ก็คือเปลี่ยนแบบฉุกเฉินเลย
เคลื่อนโรงครัวไปไว้ใกล้กับจุดเกิดเหตุเลยนะ
ทำอาหารให้กับคนที่ต้องการ
แล้วก็คนอพยพโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ด่านหน้านะคะ
คุณชายอดำชื่อจริงก็คือหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคล
เป็นลูกชายของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลหรือว่าท่านมุ้ย
บอกว่าก่อนหน้านี้ก็ทำโครงการโรงครัวต้องรอดและปลอดภัย
ก็ผลิตปรุงอาหารให้กับผู้ป่วยโรคโควิด
หรือว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ต่างที่ความช่วยเหลือ

แต่พอรู้ข่าวแบบนี้ก็ยกโรงครัวเนี่ยค่ะมาทำกันสดๆเลยตรงนี้นะคะนี่ค่ะ
ว่าแต่ละศูนย์มีคนในพื้นที่อบพยพมาอยู่เท่าไหร่
เพื่อที่จะได้แจกจ่ายความช่วยเหลือไปได้อย่างถูกต้อง
โดยมีการเตรียมอาหารกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ชุดให้กับอาสาด่านหน้าได้รับประทาน
แล้วก็มีการจัดให้กับชาวบ้านในศูนย์อพยพกว่า ห้าร้อย คน
ในแต่ละจุดอีกด้วยนะคะรวมทั้งหมดแล้วเมื่อวานนี้
ก็ทำไปขั้นต่ำเนี่ย สองพันห้าร้อย คนนะคะสำหรับการช่วยเหลือ
แล้วตอนนี้เนี่ยนะคะคุณชายดำบอกว่าผู้ใจบุญเนี่ยทยอยส่งของต่าง
ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหารหรือว่าข้าวสารอาหารแห้ง
ส่งลงไปในพื้นที่นะคะก็ขอบคุณมากเลย
เราก็ถามต่อเมื่อคืนนะคะว่าตอนนี้ขาดแคลนอะไรบ้าง
สิ่งที่อยากได้มีอะไรจะได้ประชาสัมพันธ์ส่งต่อข่าวได้ถูกเนี่ยนะคะ
คุณชายอดำบอกว่าตอนนี้ยังขาดพวกของเครื่องดื่มชูกำลังน้ำหวาน
สำหรับอาสาด่านหน้าเขาต้องใช้แรงไง
น้ำวงน้ำหวานเครื่องดื่มชูกำลังก็จะได้ชูกำลังเขาได้
ผ้าขนหนูเพื่อนำไปให้เด็กหรือว่าคนในพื้นที่

ขณะที่ยังคงต้องไปเจอกับเขม่าวฟันควายต่างนะคะ
ฉันขอเพิ่มเติมไปหน่อยนะเพราะว่าอาจารย์ออสบอกว่า
อันนี้จำเป็นมากสำหรับเจ้าหน้าที่ด่านหน้า
เพราะว่าท่อจะไปต่อกับแก๊สออกซิเจนด้วย

ส่วนเจ้าหน้าที่หรือว่าประชาชนโดยรอบ

และที่สำคัญหน้ากากผ้านี้ไม่ได้เลยนะ

ไม่พอเลย ไม่พอนะคะเอาล่ะคุณผู้ชม

สำหรับใครที่สนใจร่วมบริจาคได้นะคะ
เข้าไปในเพจเฟซบุ๊กต้องรอดอัฟฟอร์ไทย
แล้วก็โทรไปได้นะคะสำหรับหมายเลขโทรศัพท์
เมื่อวานนี้คุณชายดำก็ให้มาด้วยนะคะ
หรือใครบอกว่าต้องการบริจาคเป็นข้าวของ

จุดรับก็คืออบตบางพลีใหญ่นะคะ
สิ่งที่ขาดก็คือนมผ้าอนามัยผ้าอ้อมเด็ก
อ้อมสำหรับผู้ใหญ่อันนี้ขาดแคลนเป็นอย่างมากเลยนะคะ